เช้าวันนี้ต้องมาติดตามเรื่องของราคาพลังงานกันหน่อยคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าค่า เอฟ ที งวดใหม่เขาเคาะมาแล้วนะ
เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวมาฟังกันส่วนอีกเรื่องก็คือ
ก๊าซหุงต้มเขาจะตรึงไปต่อแต่ตรึงต่ออีกกี่เดือน
มาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพครับประชุ
รับทราบภาระต้นทุนค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า เอฟ ที งวดใหม่พฤษภาคมถึงสิงหาคมปีนี้และเคาะอัตราค่าไฟฟ้าต่ำสุดในอัตรา เก้าสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยครับมันจะสูงกว่างวดที่ผ่านมาเล็กน้อยครับซึ่งอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสี่สาม สตางค์ต่อหน่วย
ส่งผลให้ราคาค่าไฟที่ประชาชนต้องจ่ายเฉลี่ย
ประมาณ สี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหน่วย สูงกว่างวดปัจจุบัน
ซึ่งอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยครับ
ราคาค่าไฟใหม่นี้จะเริ่มในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
ข่าวดีต่อมาครับเป็นคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานครับ
ให้ราคาขายส่งหน้าโรงกลั่นอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าหนึ่งเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมครับ
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้

กำหนดให้ราคาขายปลีกสำหรับรถยนต์ทั่วไปอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัมครับ
และแท็กซี่ครับ สิบสามบาทหกสิบสองสตางค์ต่อกิโลกรัม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนค่าใช้จ่ายเป็นเวลา สาม เดือนนะครับ
นอกจากจะเสิร์ฟเครื่องดื่มชากาแฟเป็นที่ถูกใจลูกค้าแล้ว
ตอนนี้เขากำลังพัฒนาตู้อัตโนมัติเป็นตู้กดก๋วยเตี๋ยวครับ
เหมือนตู้กดเครื่องดื่มของเต่าบินนี่แหละคาดว่าจะบริการได้ในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
แต่จะมีเมนูอะไรบ้างนั้นเนี่ยต้องรอติดตาม
แล้วก็มีข่าวดีให้กับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า
เตรียมพบกับตู้ชาร์จไฟฟ้ากิ้งก่าครับ หรือว่ากิ้งก่าชาร์จพอยต์นะครับ ห้าพัน จุด